ปลาไหลคุณเคยเห็นวิธีการจับปลาไหลโดยไม่ต้องใช้เหยื่อไหม

ไม่ได้ แบบคุณใช้ไม่ได้ ก็เคยเห็นคุณจับปลาด้วยมือ สองมือก็ ค่อยมาเล่าเรื่อง

การจับปลาไหลโดยไม่ใช้เหยื่อเขาทำยังไงไปดูครับ

วิธีการหาปลาไหลแบบบ่ต้องมีแนวดัก
นี่คือวิธีการหาปลาไหลที่น้อยคนจะรู้จักครับ

เปรียบเสมือนเกาะลอยน้ำที่เป็นบ้านของปลาไหลครับ

วิธีการสังเกตว่าก้อนใดมีปลาไหล

อยู่

ต้องมีความชำนิชำนาญนะเนี่ย

เขารู้เลยนะจุดนั้นรูนั้น
มีปลาไหลอยู่แล้วเขาดึงมาทั้งยวงอย่างนี้

แล้วเจอเนี่ยไหลออกมาจริง
จริงโอ้โหบอกเลยนี่ความรู้ใหม่
เขาบอกว่านี่คือสุดยอดความชำนาญ

ส่วนคนให้เสียงในคลิปติ๊กต๊อกนี้คือ

พ่อลูกไปด้วยกันไงคุณผู้ชมฮะ

ถึงวิธีการหาปลาไหลแบบไม่ต้องใช้เหยื่อ

เป็นยุทธวิธีนะ จู่โจมปลาไหล วางแผนมาแล้ว
โจมทางอีสานคือ อุ้มก็อารมณ์แบบนั้นนะ อุ้มอุ้มมา อุ้มอุ้มรังอุ้มไอ้
ดวงนี้ขึ้นมา นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ
เขาบอกว่าการโจปลาไหลเนี่ยเขาต้องสังเกต ก้อนที่เป็นโครนเป็นรากเป็นหญ้าผสมกันเป็นก้อนแบบเนี้ยแล้ว ดึงแบบโอบอุ้มมันขึ้นมาฮะ ค่ะ
ที่สำคัญไอ้ก้อนนั้นคุณต้องดูให้ดี
ความชำนาญยังไงมันต้องมีรู
ถ้าไม่มีรูแสดงว่าไม่มีปลาไหล มันจะมีปลาไหลได้ไงปลาไหลมันก็มุดเข้าไปในรูไง

นั่นไงผมถึงบอกว่าต้องใช้ความชำนาญฮะแล้วเอาขึ้นมาปั๊บเอาอะไรแทง
ไม้ไม้แทงเคลียร์สักพักไหลออกมาแล้ว
ปลาไหลออกมาแล้วได้ไหมดูให้ดีนะปลาไหลหรืองู

พอได้มาปั๊บเนี่ยไอ้ก้อนนั้นอย่าทิ้งนะอย่าไปทำลายมันนะ
ได้ปลาไหลออกมาสาใจแล้วคุณปล่อยกลับลงไปที่เดิม
เพื่อให้ปลาไหลตัวอื่นตัวใหม่ได้เข้ามาอยู่

ก็อารมณ์เหมือนเป็นที่ดักปลาไหลเลยคุณผู้ชม
แล้ววันหน้าวันหลังค่อยมาเก็บใหม่ ค่อยมาโจม

มันเหมือนเป็นกระชังดักปลาเอาเอาเปรียบเทียบง่าย อารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมฮะ
อะงั้นถ้าอยากจะดูคลิปนี้ต่อไปดูวิถีชีวิตของชาวอีสาน
แล้วเขาบอกว่ายังมีอีกมากมายหลากหลายวิธี

เขาบอกว่าวิธีกระชังเนี่ยนะก็คือจะลงไปดักปลาไหลโดยล้อมจากล่างขึ้นบน
นี่นี่การกระชังกระชังอย่างนี้

อารมณ์บอกว่าเป็นตำรวจล้อมจับโจร อย่าอย่าขยับยอมมอบตัวซะโดยดี เออ เออตอนนี้ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว

เดียวกันส่วนตอนนี้ชาวนาล้อมปลาไหลไปหมดแล้ว โดนจับกุมแต่โดยดี ไม่ไม่รอดหรอกครับเพราะว่าพี่ๆแกมีความชำนาญ ปลาไหลหนีไม่พ้นแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนอกเหนือจากการโจมปลาไหล

คือการกระชังมันก็คือลงไปดักมันล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วก็เอาขึ้นเรือมาแบบนี้

เสียงของผมที่เป็นสำเนียงที่เกิดที่ลอนดอนมันจะมา

ลอนดอนดอนดอนอะไรสักอย่างสักดอน ดอนเจดีย์ดิ